ลักษณะเนี่ยเหมือนมีอาการหลอนเขาบอกว่ามีคนตามฆ่าเขา
แล้วก็เดินข้ามถนนไปเดินข้ามถนนมาวนเวียนอยู่แบบนั้น
สุดท้ายถูกรถเมย์ชนเสียชีวิตกลางถนนเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรามคำแหงฝั่งขาออกปากซอยรามคำแหง แปดสิบสาม
รถเมเล็กสีส้มสาย เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ได้ชนนายวุฒิชัยธำรงเสรีวงศ์วัย สามสิบหก ปี

ตำรวจสอนอหัวหมากบอกว่าได้สอบสวนคนขับรถเมเล็กแล้วก็พยานแวดล้อมแล้ว
พบว่านายวุฒิชัยคนนี้เนี่ยเขานั่งจักรยานยนต์รับจ้างมาลงใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ลักษณะเนี่ยนะคะมีอาการลุกลี้ลุกลนคล้ายคนประสาทหลอน
จากนั้นนายวุฒิชัยก็เดินข้ามถนนกลับไปกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แล้วก็มาถูกรถเมล์ชนจนเสียชีวิตค่ะ ตำรวจก็ต้องคุมตัวคนขับรถเมล์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สอนอหัวหมากนะคะ
แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งก่อน
และได้ส่งศพนายวุฒิชัยไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้ว ก่อนที่จะประสานญาติมารับศพค่ะ
อีกหนึ่งอุบัติเหตุช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมไฟลุกท่วมเลยทีเดียว รถแท็กซี่ไปชนท้ายรถบรรทุกพ่วงจนไฟลุกไหม้
คนขับติดอยู่ภายในรถก็เสียชีวิตนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนกาญจนาภิเษกก่อนทางลงอ่อนนุชลาดกระบัง
เจ้าหน้าที่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็พยายามใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยคนขับแท็กซี่ออกมา แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ
เพราะว่าไฟมันลุกท่วมรถอย่างรุนแรงแถมยังมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะด้วย
เมื่อเจ้าหน้าที่ดับไฟจนสงบลงได้ถึงจะเจอศพคนขับแท็กซี่ที่ถูกไฟคลอกจนเหลือแต่กระดูกแล้วค่ะ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่า ขับตามรถแท็กซี่มาในช่องซ้ายสุด
ซี่เนี่ยอยู่เลนขวาสุดแล้วแท็กซี่ไม่ทันเห็นว่ามีรถบรรทุกพ่วงจอดเสียอยู่
ก็เลยเสยท้ายอย่างจังเลยค่ะเขาเนี่ยจอดรถลงไปช่วยเหลือด้วย
แต่ก็ช่วยไม่ได้เลยต้องประสานกู้ภัยมาช่วยแต่สุดท้ายก็ไม่ทันการนะคะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกพ่วงหลบหนีไปจากจุดเกิดเหตุแล้วค่ะ